ทีนี้มาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องดราม่าดราม่าสนั่นร้องเพลงชาติไม่ดัง
ถูกหักคะแนนนะจ๊ะเป็นข้อไปเลยคุณผู้ชม
อยากให้ร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันหน่อยแต่ว่า
ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมลองดูภาพหน้าจอนะคะ
ลองหยุดไว้ที่ภาพนี้ก่อนก็ได้ค่ะนี่ค่ะเขามีการออกกฎระเบียบของโรงเรียน
แล้วมีแบ่งเป็นหมวดเป็นหมวดเหมือนรัฐธรรมนูญไทย มีการแบ่งเป็นหมวด
คุณผู้ชมโฟกัสไปที่หมวดสี่นะคะหมวดสี่ข้อที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วเขาทำเป็นตารางเห็นไหมคะ ข้อยี่สิบเอ็ดเอาหมวดสี่ก่อนชื่อหมวด
การตัดคะแนนความประพฤติที่ไม่พึงประสงค์และการลงโทษหรือปรับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์
ข้อ ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง แล้วก็ช่องถัดไปคือลักษณะความผิด คะแนนที่ถูกตัดระดับความผิด
ลักษณะความผิดอันแรกคือ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ ครับ
ไม่ยืนตรงเคารพทงชาติและเพลงสรรเสริญถูกตัดสิบคะแนน
ไม่ร่วมเปล่งเสียงร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญอย่างดัง ตัด ห้า คะแนนอย่างดัง
ต้องอย่างดังด้วย นี่แหละค่ะเพจนักเรียนเลวเขาเอามาโพสต์ไว้
แล้วตั้งคำถามคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ลงไปในโลกออนไลน์นะคะเราต้องตรวจสอบให้ในฐานะสื่อมวลชน
ตรวจสอบแล้วนะคะว่าเรื่องนี้หนึ่งเป็นเรื่องจริงสองเราลงพื้นที่ด้วย
ไปที่โรงเรียนดังกล่าว อยู่ในอำเภอสังขะของจังหวัดสุรินทร์
ตอนไปถึงเนี่ยนะคะอยากจะสอบถามเรื่องนี้
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปในโรงเรียน

ไม่ได้ต้องรอหลังจากที่น้องเนี่ยเลิกเรียนแล้วคุยกับน้อง
น้องก็กลัวเหมือนกันที่จะให้ข้อมูลเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปถามนักเรียนชายคนหนึ่ง
น้องบอกว่าโรงเรียนควรที่จะเปิดโอกาสให้เด็ก
ไม่ควรออกกฎบังคับแบบนี้
ทีนี้เราก็ถามต่อจริงหรือเปล่า
ที่บอกว่าต้องร้องเพลงชาติให้ดัง
ถ้าไม่ดังจะถูกหักคะแนน
น้องบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงเอาจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมที่คล้ายกับลักษณะคือ
ทำลายชาติศาสตร์กษัตริย์ไม่จงรักภักดีต่อชาติ
จะถือว่าเป็นโทษร้ายแรง
เรื่องนี้น้องก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงเหมือนกัน
คุณผู้ชมเราต้องเซฟน้องนะคะ

แล้วน้องให้สัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวน้องจะเจออะไรอีกนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอสังขะสุรินเนี่ยร้องเพลงชาติไม่ดังเนี่ย
ถูกตัดคะแนนนะคุณผู้ชมถูกตัดห้าคะแนน
ถ้าไม่ยืนเคารพทงชาติถูกตัดสิบคะแนน
เขาออกกฎระเบียบมาเป็นแบบนี้เลย

ยังไม่จบนะคะยังไม่จบ
ราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไปถามน้องนักเรียนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ที่อยู่โรงเรียนแห่งนี้เราไปปักหลักรอเลย
ใช้คำนี้นะคะน้องบอกว่าโรงเรียนออกกฎหลายอย่าง
เรื่องของการร้องเพลงชาติไม่ดังก็จะโดนหักคะแนน
เรื่องของการใส่รองเท้าเหยียบส้นอันนี้ก็จะโดนหักคะแนน
อย่างที่บอกไปกฎระเบียบมันออกมาเป็นหมวด
หมวดเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปแต่หมวดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
ก็คือหมวดที่สี่โดยเฉพาะหัวข้อลักษณะความผิด
ต่อชาติศาสตร์กษัตริย์
คือคือเรื่องของหลักการเจตนารมณ์และกุศโลบาย
ผมผมไม่ติดนะ แต่ผมติดตรงที่ว่า ค่ะ
ไอ้เบาดังค่อยเนี่ยเอาอะไรวัด
คือถ้า ร้องเบาถ้าร้องเบา เรื่อง กลิ่น
มันจะเป็นการชี้ว่าคุณไม่จงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์
หรือ เรื่องกลิ่นกับเรื่องเสียงเนี่ยคุณผู้ชมครับ

เบากลางเบากลางร้ายแรงเนี่ย

กลิ่นกับเสียงเนี่ยมันวัดกันไม่ได้แต่ละคนรู้สึกไม่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวว่ามีเสียงนักเรียนด้วยใช่ไหมเอาลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ

เป็นเรื่องจริงแล้วก็มีหนังสือบอก

การที่เหมือนว่าทำตัวแบบว่า
เหมือนคล้ายว่าทำลายชาติ
ร้องเพลงชาติไม่ดังก็จะหัก
หักคะแนน แล้วก็อะไรอีก หักคะแนนค่ะ

เหยียบส้นก็จะโดนหักคะแนน ค่ะ อืม

แต่ว่าคุณผู้ชมแต่ประเด็นนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกัน
เพราะหลังจากที่ เพจเนี่ยเขาแฉ ไอ้กฎระเบียบนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามันมีรายงานข่าวว่า
โรงเรียนดังกล่าวในวันปฐมนิเทศ

พูดบอกว่าหากใครรับไม่ได้ก็ไม่ต้องเรียนให้ลาออกไป
นี่ค่ะเราต้องถามแล้วแหละถามใครล่ะคะ

นักข่าวติดต่อไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวนะคะ

แล้วผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสภานักเรียน
ปฏิบัติสืบเนื่องกันมานานหลายปีจนถึงปัจจุบัน
ยืนยันว่าไม่เคยพูดนะว่าถ้ารับไม่ได้ให้ลาออกไปเนี่ย
ยกเว้นแต่มีเรื่องทะเลาวิวาสอันนี้ดูเป็นกรณีไป
ถ้าว่าถึงขั้นไล่ออกนะคะ เออถ้ามีเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ย อืม

เบื้องต้นได้มีการชี้แจงไปยังผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องแล้ว
หากมีการแก้ไขระเบียบต่างก็สามารถยื่นเสนอต่อคณะกรรมการสถา
กรรมการสภาได้เพื่อปรับปรุงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน

ถ้าเกิดไม่ร้องเพลงชาติหรือร้องไม่ดังนี่ถือว่าไม่รักชาติหรือเปล่าเนี่ย